หลังจากที่โอ้โหต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลใช้คำนี้เลยนะคะ

ชาไปครึ่งตัวเลยคุณผู้ชมค่ะ
ครึ่งซีก นั่นเอง ค่ะ เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ครึ่งซีก เออ
เมื่อวานนี้นะคะคุณก้อยรัชวินภรรยาคนสวยค่ะ
ได้โพสต์ภาพสองมือจับกันค่ะ
แหวนแต่งงานของเธอแล้วก็พี่ตูนค่ะ

เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าได้ทำหน้าที่ในแบบภรรยาจริง
อยากให้รู้ว่าหนูมีความสุขที่ได้ดูแลพี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
แต่ไม่อยากให้เป็นที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
ซึ่งจริงทั้งคู่ก็เพิ่งแต่งงานได้เพียงแค่สองอาทิตย์คุณผู้ชม

ก็มีภาพมาให้ได้ดูเหมือนกันค่ะ
คือในทุกวันตั้งแต่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
พี่ตูนก็จะโพสต์ภาพวิวจากห้องพัก
พร้อมลงเวลาแล้วก็วันที่ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะวันที่สิบห้าธันวาคมนะคะ
ซึ่งเป็นวันที่สามที่อยู่ในโรงพยาบาล
พี่ตูนได้เขียนแคปชั่นไว้แบบนี้คุณผู้ชม
ขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจ
กว่า สี่สิบ ปีของชีวิตนี้ที่ได้เดินทาง

ทั้งดีร้ายมาได้ก็เพราะว่ามีทุกคนครับนะคะ
ก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงคุณผู้ชม

ย้อนกลับไปเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ
ก็เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
พี่ตูนเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ด้วยอาการกระดูกคอกดทับเส้นประสาทนะคะ
ต้องใช้เวลาในการรักษาด้วยยานะคะ
แล้วก็ทำกายภาพบำบัด หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ
หากไม่ดีขึ้นค่ะจะต้องทำการผ่าตัด
แล้วก็ใช้เวลาพักฟื้นสองเดือนนั่นเองนะคะ
ก็อยากให้พี่ตูนอยู่นิ่งนี่แหละค่ะ

พออยู่นิ่งแล้วก็ถ้าการตอบสนองยามันโอเค
ก็จะได้กลับมาร้องเพลงนะคะ

ก็เป็นกำลังใจให้นะคะพี่ตูนแข็งแรง

แม้ว่ากำลังใจจากเราอาจจะไม่เท่าพยาบาลส่วนตัว
แต่ก็สู้หายไวแล้วกันค่ะ